เมื่อวานนี้มีการแชร์ภาพกันว่อนโซเชียลเลยพี่มิ้ว
ดิฉันก็คิดว่านายแบบใหม่ถ่ายปกคู่กับคุณอุ้มลักษณะ
ที่ไหนได้ขยี้ตาสามทีอ้าวเสนาหอยค่ะ

แต่ว่าคำพูดที่ว่าคารมเป็นต่อ
รูปหล่อเป็นรองยังเป็นอมตะอยู่นั่นเอง
อย่างล่าสุดพิธีกรอารมณ์ดีเกียรติศักดิอุดมนาค

ยืดอกแมนแอนพุงที่กำลังจะกลายเป็นซิกแพคค่ะ
รับแบบเสียงดังฟังชัดเลยว่าตอนนี้
กำลังเดินหน้าจีบนักแสดงสาวเซ็กซี่อุ้มลักษณะนั่นเองค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่ามีคำสั่งประกาศิษย์มาจากคุณอุ้มนะคะ
บอกว่าถ้าไม่มีซิกแพคเนี่ย
อย่าหวังว่าจะได้ออกเดทกับอุ้ม

ผู้ที่มีจิตใจคงมั่นกับพุงกลมนะฮะ

มิ้วใช้ระยะเวลาตอนนี้สามเดือนแล้วนะคะ

เสนาหอยบอกว่าคุณอุ้มเนี่ยยังใจดีหน่อย

เลยอนุญาตให้มีซิกแพคแค่สักสองแถวก็พอ
เบาพอเพราะว่าถ้ามากกว่านี้จะไม่ได้

แต่คุณเสนาหอยนะคะบอกว่าตอนนี้ซิกแพคยังไม่มาแต่ว่าต้องบอกอุ้มให้ใจชื้นเลยนะอุ้ม
ว่ามีความหวังแน่ที่จะได้ไปกินข้าวด้วยกัน
เพราะว่าน้ำหนักพี่หอยตอนนี้ลดไปสิบห้ากิโลแล้ว
จาก แปดสิบห้า ตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ดสิบ

แล้วคุณอุ้มเขาบอกเอาไว้ว่า
ถ้าเกิดว่าซิกแพคขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ

วันเกิดคุณอุ้มก็คือ ห้า เมษายนนั่นเองนะคะ

ชื่นชมในความพยายามของเสนาหอยนะ
ก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นคาสโนว่าคนหนึ่งเหมือนกัน
จริงแฟนพี่หอยเนี่ยสวยทุกคนนะ

ของเสนาหอยเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่า
นอกจากนั้นมีการส่งดอกมงดอกไม้ให้ด้วย
เรียกได้ว่าคนนี้หอยเอาจริงค่ะ

คอยที่จะมีซิกแพคอย่างเดียว

ผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องเข้าฟิตเน็ตนะ

ผมว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจ

บอกเลยว่าไอ้ไอ้หกก้อนที่ขึ้นมา

ลักษณาอุดมนาค

ผมใช้คำว่าทำในสิ่งที่เขาบอกมา

เขาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้

เขาเอ็นดูเหมือนหมากระเป๋าอะไรอย่างนี้

ผมชอบผมยอมรับตรงนี้ว่าชอบไหมชอบ
แต่สุดท้ายมันจะจบคำว่ารักไหม

มันจะก้าวไปสู่ตรงนั้นจุดสุดท้ายว่า
รักแล้วเป็นแฟนกันได้หรือเปล่าไม่รู้

เราก็คุยแต่ว่ามันไลน์ใส่เขามากกว่า

ผมไม่เคยเจ้าชู้ใส่เขาเลยนะครับ

เราว่าเราก็หน้าตาเราน่ารักอยู่แล้ว

ความต้องการเนี่ยมันเป็นผมคนเดียวไม่ได้
ต้องอยู่กับเขาอยู่กับพ่อแม่เขา

และความบางทีเราอาจจะคบคุยกันไป

แล้วเราอาจจะไม่ชอบนิสัยกันตรงนู้นตรงนี้

วิลลี่ปล่อยเพื่อนมาแบบอ้วนเพละขนาดนี้ได้ยังไง
ไม่เคยรู้ตัวเองเลยโทษเพื่อน
พี่วิลลี่บอกว่าอ้าวก็คิดว่าหลงรักในการโชว์พุงแบบนี้
แต่เดี๋ยวนี้จีบสาวไม่เป็นไรหรอก
ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการทำให้ตัวเองดูดีขึ้น
จริงแล้วแค่คารมพี่หอยก็ได้แล้วล่ะมั้ง